แล้วก็ได้รับความชื่นชมมากเลยนะฮะ
กรณีของพี่อ้ำพลเมืองดีท่านหนึ่ง
รวมถึงพลเมืองดีคนอื่นด้วยนะครับ
ที่ยอมกระโดดลงไปในคลองที่น้ำมันทั้งดำ

เพื่อช่วยเหลือชีวิตของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์

คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
หน้าเขาดิ เฮ้ยเนี่ยดีแล้ว ผมก็ยังดูด้วยตัวเอง อุ้ยนี่เขาเริ่มมีได้

ไหมอะถ้าหลายคนน่าจะไหวอยู่นะ

คอพี่คอ เอ้ยไหวไหม อีกนิดนึงอีกนิดนึงพี่อ้ำดันดันเท้าก่อน นอนไว้ก่อนนอนนอนกันอ้ำเลย อ้าวพี่อ้ำ

ทีนี้ก็เลยมีคนตามหาว่าพี่อ้ำเป็นใครนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่น่ายกย่องและน่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง
ซึ่งนอกจากพี่อ้ำแล้วก็ยังมีพลเมืองดีอีกคน
ที่คอยประคองร่างของผู้บาดเจ็บเอาไว้เพื่อไม่ให้จมน้ำ
ส่วนพี่อ้ำเป็นคนที่ทุบหน้าอกผู้บาดเจ็บนะ
เพราะว่าผู้บาดเจ็บเขาแน่นิ่งไปแล้ว
สุดท้ายผู้บาดเจ็บก็สำลักน้ำออกมาแล้วก็มีสติขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
เป็นเหตุการณ์ของพี่อ้ำหนุ่มพนักงานออฟฟิศ
กระโดดลงคลองที่น้ำทั้งดำทั้งเหม็นเพื่อช่วยชีวิตผู้ประสบอุบัติเหตุ
ขับขี่รถจักรยานยนต์ตกน้ำนะครับ
ของผู้หญิงคนหนึ่งเราก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นนะ
เพราะผู้หญิงคนนั้นเป็นคนถ่ายคลิปและเป็นเพื่อนพนักงานหญิงของพี่อ้ำเขานะครับ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีการแชร์ต่อกันอย่างแพร่หลายนะครับ
แล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากสังคมโซเชียลจำนวนมากถึงความกล้าหาร
ในการยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลืออีกหนึ่งชีวิต
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับบางคนคุณเห็นน้ำมันเน่าเหม็นแบบนี้
ไม่กล้ากระโดดลงไปเลยแต่นี่คนชื่ออ้ำกระโดดลงไปแบบไม่คิดชีวิตไปช่วยเหลือคนนะครับ
มีการตามหาว่าพลเมืองดีที่ชื่อพี่อ้ำคือใคร
ในที่สุดทีมข่าวของเราก็ตามหาจนเจอนะครับ
พี่อ้ำของเราก็คือนายณฐานันสนทิโพ โดยเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร
อ้ำก็เล่าให้ฟังบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อวันอาคารที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ภายในคลองพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการที่น้ำมีสภาพสีดำและเน่าเหม็น
พี่อ้ำเล่าช่วงที่ประสบเหตุก่อนจะกระโดดลงไปช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บในน้ำน้ำคลำเนี่ยนะฮะ
โดยเปิดเผยบอกว่าตัวเขาเองเห็นรถจักรยานยนต์สองคันจอดอยู่
มีคนบาดเจ็บสองคน คนหนึ่งนะบาดเจ็บแล้วก็อยู่ที่ขอบคลองอยู่ข้างบน
คนหนึ่งบาดเจ็บแต่ตกลงไปในคลองแล้วก็คนที่ตกลงไปในคลองนะครับทำท่าชูมือชูไม้
ขอความช่วยเหลือเหมือนจะจมน้ำตัวพี่อ้ำเองก็รีบกระโดดลงไปช่วย
โดยที่ไม่รู้หรอกว่าระดับน้ำมันลึกหรือตื้นแต่กระโดดไว้ก่อน
ค่ะแต่พอลงไปแล้วนี่น้ำลึกถึงคอเหมือนกันนะคุณสุด
ถึงคอนะฮะขณะที่พื้นด้านล่างมันก็มีแต่เลนลื่นทำให้ทรงตัวลำบาก
แล้วก็ต้องคอยระวังน้ำเน่าที่มันจะเป็นสิ่งสกปรกเข้ามาในร่างกาย
เข้ามาในปากของเขานอกจากเข้าในปากของเขา
เขาก็ต้องระวังไม่ให้เข้าในปากของผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
ช่วงกำลังช่วยอยู่นั้นคนเจ็บก็แน่นิ่งไป
พี่อ้ำเองก็ต้องใช้มือทุบหน้าอกของผู้บาดเจ็บให้กลับมาหายใจอีกครั้ง
กระทั่งผู้บาดเจ็บสำลักน้ำออกมา
โดยพี่อ้ำยอมรับนะว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นเป็นวิธีการปฐมพยาบาลที่ถูกหรือผิด
ในการทุบหน้าอกแต่คิดเพียงอย่างเดียวคืออยากให้เขามีชีวิตรอด
หลังจากนั้นนะครับคนอื่นก็วิ่งมาช่วยกันดึงคนเจ็บขึ้นมาจากลำคลอง
โดยทัวร์พี่อ้ำเองบอกว่าถึงแม้จะเหนื่อยแล้วก็เสี่ยงมากแต่ก็รู้สึกดีใจ
และภาคภูมิใจมากที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
เพราะหากปล่อยเขาจมน้ำเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา
มันจะถือเป็นบาปที่ติดตัวเข้าไปตลอดนะฮะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของพลเมืองดีนะครับ